คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่น้องเก๋

แฟนของเจ้าแหลมเขาโพสต์ในโซเชียลเนี่ยนะคะ
ก็มีคนไปขุดคุยอะไรต่างมากมาย

วันนี้เนี่ยเธอก็เลยมีการแถลงข่าว

เธอก็ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตของเธอเนี่ย
มีแฟนมีผู้ชายในชีวิตสองคนเท่านั้นเอง

ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าเธอไปคบชู้
เธอเคยท้องมีลูกอะไรต่างเนี่ย

แล้วเธอยืนยันว่าก่อนที่เธอจะมีการชี้แจง

ว่าแยกทางกันกับเจ้าแหลมเนี่ยนะคะก็มีการปรึกษาหารือกันแล้วคุยกันแล้วไม่ใช่อยู่ดีเธอก็โพสต์ไปในโลกโซเชียลทีนี้เนี่ยเรามาดูรายละเอียดของการแถลงของน้องเก๋ในวันนี้กันหน่อยนะคะอย่างที่บอกล่ะค่ะว่าหลังจาก
มีการโพสต์ในโลกโซเชียลไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้ทำให้วันนี้น้องเก๋พัชรีวันกัณหา
แฟนสาว ของ เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวง เธอกูปิด ไมค์แล้ว
โมชั่นนักชกแชมป์โลกขวัญใจชาวไทย

ช่วงบ่ายที่คอนโดมิเนียมส่วนตัว

ห่างกับศรีสะเกดตั้งแต่มกราคมแล้วค่ะ
ช่วงเตรียมขึ้นชกป้องกันเข็มขัดไฟล์บังคับสมัยที่สอง
กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราด้า

รวมถึงครอบครัวทั้งสองฝ่ายประมาณสองสัปดาห์
คุยกันแล้วถึงออกมาประกาศ
ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงิน

บอกว่ามันเป็นการเข้าใจผิดทั้งหมดนะคะ
ใช่แกแยกกันอยู่ก่อน

อยู่กันได้ ประเด็นใหญ่คือเรื่องอะไรเรื่องเงินหรือเรื่องส่วนตัวเรื่องนิสัย ไม่

แค่เรื่องที่เราแบบ ปัญหาที่เราอยู่กันแล้วมันมันไม่โอเคอะค่ะมันพูดกันเราแบบ ใช่ ไม่เหมือนเดิม สมัยก่อนที่เป็นแชมป์โลกไม่เป็นแชมป์โลกไม่เหมือนเดิมไหมการอยู่ การอยู่มันมันเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะมันเปลี่ยนมันมีหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตเราทั้งสองคนเนี่ยมันมันมันลำบากกว่าเดิมเนี่ย
ส่วนที่มีภาพในโลกโซเชียลนะคะว่ามีผู้หญิงหน้าคล้ายน้องเก๋
ถ่ายรูปกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยค่ะภาพนี้ค่ะ
แล้วก็มีการกล่าวอ้างว่ามีลูกด้วยกัน
เก๋ก็เลยชี้แจงว่าเป็นคนที่เคยคุยด้วยจริงเมื่อหกปีก่อนนะคะ

แล้วก็เลิกคุยกับคนนี้ไปนานแล้วเขาไปมีครอบครัวใหม่แล้ว
แล้วคุณเก๋ก็กลับมาอยู่กับเจ้าแหลมอีกครั้ง
แล้วก็ล่าสุดผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็เลิกกับครอบครัวไป
ก็เลยเหมือนกับพยายามจะกลับมาคุยกับเก๋อีกค่ะ

อยู่บางนาเก๋ทำงานอะไรเงี้ยเออเก๋ก็บอกพี่แหลมเออเก๋มีคนอื่นนะแบบเงี้ยพี่แหลมก็รู้จักด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าเราไม่รู้จักแล้วมีช่วงนึงที่เก๋หนีจากพี่แหลมไปเพราะพี่แหลมมีคนอื่น อันนี้เก๋ก็เคยพูดพี่แหลมเองก็เคยยอมรับในรายการที่เก๋ถ่ายที่เซ็นทรัลบางนาคลิปนั้นก็มีที่เก๋บอกว่า
ก็พี่แหลมกลับมาพี่แหลมบอกขาเก๋ไม่ได้ คือนั่นคือเราคุยกัน คือทุกคนลองใช้สติคิดนิดนึงนะคะพี่แหลมก็คือพี่แหลมไม่ใช่เทพเจ้าไม่ใช่แบบพระนะคะก็พระอินทร์พระบุญไม่ใช่ไม่ใช่คนธรรมดา

ทุกคนเคยผิดพลาดแต่เราสองคนคุยกันรู้เรื่อง

คนเราแบบคนแบบเก็บไปห้ามความคิดใครไม่ได้
แล้วเก๋ก็ไม่อยากทำร้ายชีวิตใครด้วย
แล้วก็ เมื่อวาน นี้ช่วงเย็นๆนะคุณภาค ภูมิ ก็คือ ห่างกันประมาณสอง เมตร
น้องเก๋เขาก็โพสต์เฟซบุ๊ก

แล้วเธอก็บอกว่าเนี่ยคนนี้เป็นคนที่เธอคุยด้วยเนี่ยค่ะภาพนี้
แล้วก็เหมือนกับบอกว่าเจ้าแหลมเขาก็มีคนใหม่เหมือนกันเนี่ยค่ะต่างคนต่างมีแฟนใหม่
เธอก็มาบอกวันนี้ว่าจริงแล้วผู้ชายคนนี้เป็นแค่น้องชายที่สนิทกันนะคะ
ขอร้องให้มาถ่ายรูปคู่ด้วย ไม่ใช่คนที่กำลังคุยกันหลังจากแยกทางกับเจ้าแหลม
แต่เธอบอกว่าอยากจะบอกให้สาธารณชนรับรู้ว่าโอกาสที่เข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าแหลมคงไม่เกิดขึ้นเพราะว่าเลิกกันแล้วจริงๆ
โพสต์ลงนะคะ ที่น้องเขาอะค่ะเขาไม่ใช่แฟนเก๋อะค่ะ คือเก๋
ขอโทษเขาขอโทษครอบครัวเขาขอโทษขอโทษขอโทษมากเลยที่แบบ เอาลูกเขามาลงเก๋
แค่อยากจบอะค่ะเก๋ไม่อยากให้แบบ
ไม่ต้องการทำร้ายครอบครัวเก๋เองถ้า
เกดพูดอะไรมากไปกว่านี้คือครอบครัวเกด

เจ็บ ทุกคนเจ็บโอเคไหม
คุณสนุกปากคุณอะแต่คนอื่นอะเจ็บคุณไม่เข้าใจหรอกว่าแบบ ถ้าเกดเป็นคนอื่นแล้วเกด
เห็นเรื่องของคนอื่นแบบนี้แล้วเก๋ไม่รู้เรื่องของเขา

เก๋จะเก๋ไม่เก๋ไม่ใช่คนแบบ

ควรจะรู้มารยาทบ้างแบบคนเรา

คิดอย่างเงี้แล้วแกออกมาโพสต์คือเขาเดือด
ร้อนคนเก่าเขาก็เดือดร้อนแฟนเขาก็หนี
เขาโทรมาว่าเก๋อย่างนั้นอย่างนี้คือเนี่ย
พี่ลองคิดดูสิที่พี่ไปลงกันที่ทุกคนพูด
เขาน่ะ ผู้ชายคนเดียวคุณมองเก๋

มองเก๋ต่ำตมไปเลยเก๋ถามหน่อยว่ากลับ
ไปย้อนดูตัวคุณเองนะคะว่า ถ้าคน
เราไม่ดีจริงอะ

ไม่มีใครมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะไปถามตัว
เองและเก๋สามสิบปีนะคะถ้าเก๋สามสิบ

ใครกันแน่ที่แบบ

ใช่ไหมคะ เก๋มั่นใจ
เกดก็ดีพอค่ะถ้าเกดไม่ดีพอเกดไม่ออกมาพูดอะ
แต่ที่เก๋ไม่พูดคือครอบครัวเก๋เองแต่ตอนนี้ที่เก๋พูดเพราะว่าเก๋ทำให้คนอื่น
เขาเดือดร้อนคนเก่าเขาก็เดือดร้อนเขาก็มีแฟนมีครอบครัวคุณ
ไปทำแบบนั้นคุณมันไม่แฟร์กับเขาเลย เนี่ยค่ะในการแถลงข่าว
น้องเก๋ก็ยืนยันว่ายังคงรักและเคารพเจ้า
แหลมเหมือนคนในครอบครัวนะคะรวมถึงยัง

เปลี่ยนสถานะแยกกันอยู่แต่ก็ไม่

ดีแล้วก็จะกลับมาเอาชนะใจเธอได้
อีกครั้งแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะกลับมา
เหมือนเดิมหรือเปล่า เก๋ไม่รู้ว่าอนาคตเก๋

มีความรู้สึกดีเก๋คิดว่าเก๋ทำร้ายครอบครัว

ลิกกันแต่อีกอย่างหนึ่งคือเรา

พี่น้องกันอยู่ เรายังเป็นคน

ห่วงแกเสมอที่จริงอะเมื่อคืนเราคุย

ยังยังไม่หยุดเนี่ยค่ะ เก๋เลยบอกว่าถ้าจะมา
มาขอโทษเก๋ถ้าจะดีจริงๆแบบไปไปคิดคำพูดมาให้มันดีกว่านี้เถอะอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าอาจจะอาจจะกลับมาคบกันแต่ขอให้แบบให้มันให้มันเข้าหูเก๋มากกว่านี้ ดีดีคือกลับมามาเป็นเป็น
วันนี้คุณเก๋เป็นผู้ที่นัดสื่อเพื่อจะแถลงนะฮะเพื่อจะสัมภาษณ์ เพื่อจะเปิดใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะนะเพราะว่าพอมีข่าวเลิกกันออกไปเนี่ยทีนี้ไปถูกสังคมออนไลน์ ถูกผู้ค่ นขุดคุยไปตามคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ค่ะ ใช
ก็เลยตัดสินใจว่าแถลงข่าวดีกว่าเพื่อความชัดเจนจะได้เข้าใจตรงกันสำหรับในมุมของตัวเธอที่จะสะท้อนออกไปนะ
เพราะว่าทุกคนก็อยากจะรู้ความจริงจากปากของคุณเก๋เองว่าเออตกลงความจริงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
โดยเฉพาะบรรดาเรื่องภาพนั้นภาพนี้เรื่องราวต่างที่เขามีการว่ากันว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้นะครับ

คือคนก็ไปจับผิดเรื่องของช่วงเวลาที่คุณเก๋มีผู้ชายอีกคนนึงที่คุณเก๋เธออธิบายเธอเล่าให้ฟังเองอะนะ
ก็ไปจับผิดเรื่องของช่วงเวลาแล้วก็มีการไปขุดคุยหาภาพเก่าแล้วก็มาวิจารณ์เธอเยอะไง
ไทยรัฐทีวีหรือว่าไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ ก็ปรากฏว่าถ้าไปดูความคิดเห็นของคนที่ได้ฟังจากการแถลงข่าวเนี่ย
อย่าง ทีมหนึ่งนี่เขาก็ เห็นใจน้องเก๋อีกทีมหนึ่งก็เห็นใจแหลมนะอย่างส่วนหนึ่งที่มองว่าเก๋เป็นฝ่ายผิดก็มี
เขามองว่าเออไปมีคนใหม่แม้ว่าจะมีการชี้แจงถึงช่วงเวลาที่ไปคบกับชายอื่นซึ่งเป็นช่วงที่ห่างจากแหลมมาระยะหนึ่ง
คือช่วงปลายปี สองพันสิบสอง ถึงต้นปี สองพันสิบสาม ประมาณ หก เดือนนะฮะ เมื่อ หก ปีที่แล้วที่เธอบอกนะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เจ้าแหลมกำลังเตรียมตัวไปชิงแชมป์โลก ก่อนจะได้แชมป์โลกสมัยแรกวันที่ สาม พฤษภาคม
ขณะที่อีกบางส่วนก็ชื่นชมในความตรงไปตรงมาของเก๋ที่กล้าออกมายอมรับออกมาพูดความจริงผ่านสื่อและก็ยอม
มีความผิดพลาดเกิดขึ้น แต่ก็มีอีกที่อยากให้ทั้งคู่ก็คือเจ้าแหลมกับน้องเก๋ได้กลับมาคืนดีกันอีกครั้งอันนี้ก็มี
เพราะว่าฟังจากที่เก๋ให้สัมภาษณ์เขาก็ยังไม่ได้ปิดทาง
ใช่คุณเก๋บอกว่าเมื่อคืนนี้เกือบดีกันแล้วนะเกือบกลับมาดีกันแล้ว
ใช่ไหมเขาก็บอกว่าถ้าสามารถกลับมาชนะใจเธอได้อีกก็อาจจะกลับมาคบกันอีกก็ได้เนี่ยนะ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับทั้งคู่แหละครับ มีคนที่ให้ความคิดเห็นอีกหลายท่านนะครับ
อย่างอดีตนักมวยชื่อดังอย่างวิรพลนครหลวงโปรโมชั่นแล้วก็อำนาจรื่นเริง
ได้โพสต์ข้อความลงในสังคมออนไลน์นะครับให้กำลังใจเจ้าแหลม
แล้วก็รวมทั้งค่ายมวยด้วยนะเพราะว่าก็คงจะต้อง
พาเจ้าแหลมฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับมีไฟล์สำคัญสำคัญรออยู่อีกเยอะนะครับ
ส่วนนุ่มหนวดที่ถูกนำรูปมาเปิดเผยในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวางเลย
บอกว่าโอ้โหนี่แหละคนที่มามีความสัมพันธ์กับน้องเก๋
ถึงขั้นมีโล่งมีลูกอะไรด้วยกันเนี่ยนะก็เลยทำให้
แฟนสาวของเจ้าแหลมเนี่ยออกอาการหงุดหงิด
หลังจากถูกแฟนมวยหลายรายตามไปถล่มด่าในเพจส่วนตัวนะครับ
เจ้าตัวก็ออกมาตอบโต้ผ่านเพจของตัวเองด้วยข้อความสั้นบอกว่า
เป็นเรื่องในอดีตที่จบไปนานแล้วนี่
และทันทีที่เขารู้ว่าน้องเก๋มีใครเขาก็เลิกทันที อืม อืม ค่ะ
อันนี้เป็นจากสังคมออนไลน์ ใช่ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์แล้วค่ะ
เรื่องของคนสองคนก็เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่
แต่ที่เรานำเสนอเพราะว่าเป็นขวัญใจคนไทยอะค่ะ ครับ
นะคะแล้วก็เห็นเขารักกันมานานสิบสี่ปีถึงขั้นจะแต่งงานกันเนี่ยนะคะ
ทีนี้เนี่ยก็ต้องมองไปข้างหน้าล่ะค่ะว่าแล้วสภาพจิตใจของเจ้าแหลมเป็นยังไง
จะต้องไปชกต่อไปเนี่ยเมื่อไหร่แล้วทางค่ายมวยเขาว่ายังไงบ้างนะคะ
เดี๋ยวช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะจริงแล้วเจ้าแหลมศรีสะเกดเนี่ย
จะต้องไปชกที่สหรัฐอเมริกาอ่า
ค่ายมวยทางนครหลวงโปรโมชั่นเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยทางผู้จัดที่สหรัฐอเมริกาเลยนะคะ

รอให้เจ้าแหลมสภาพจิตใจดีกว่านี้จะได้ซ้อมแบบเต็มที่
เพราะว่าพอสภาพจิตใจมันไม่พร้อมร่างกายมันก็ไม่พร้อมไปด้วย
อาจจะไปขอเขาเลื่อนเลยนะคะ ถ้าเขาจะฟังเหตุผลนะ
ตามกำหนดเดิมมาสิงหาคมนี้แล้วไงคุณภาคภูมิ
ถ้าตอนนี้ไม่ซ้อมหนักเนี่ยมันก็ยากที่จะชนะนึกออกมา
ทางเสียหุยสุรชาติพิสิทธิวุฒินันเนี่ยค่ะ
เจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นเขาก็บอกอะค่ะว่า
คือต้องรอสภาพจิตใจให้พร้อมก่อน
จริงแล้วศรีสะเกดหรือว่าเจ้าแหลมเนี่ยก็อยากจะออกมาแถลงข่าวนะคะ
แต่ถ้ามาแถลงเนี่ยขอแถลงครั้งเดียว
แล้วก็จะกลับไปลุยฝึกซ้อมแบบเข้มข้นเลย
เดี๋ยวต้องไปคุยกับทางสหรัฐอเมริกาก่อนว่าขอเลื่อนได้ไหม
เพราะว่าต้องชกอีกทีคือสิงหาคม
คือรอให้พร้อมรอให้ร่างกายเต็มที่สภาพจิตใจเต็มที่
แต่ไม่รู้เขาจะเลื่อนให้หรือเปล่าต้องรอดู

อยากให้ทั้งคู่ปรับความเข้าใจนะ
แต่ก็จะควบคุมการฝึกซ้อม
ดูแลตามโปรแกรมตามการชกเท่านั้น

สภาพจิตใจเป็นยังไงก็ต้องซ้อมเหมือนเดิม
หวังว่าทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีเนี่ยค่ะ
ถ้าเราจะเอาเหตุผลนี้ไปขอเลื่อนเขาเนี่ย
โปรแกรมที่มีการกำหนดกันไว้แล้วใช่ไหม

เขาก็ซ้อมได้ก็เต็มที่ได้
พร้อมไม่พร้อมขนาดไหน

ถ้าเขาวางโปรแกรมไว้แล้วถ้าเขายอมเลื่อนให้มันก็โอเคไป

นะครับเอามาดูเรื่องความเป็นห่วงของผู้บังคับบัญชา

ก็คือสิบตำรวจรีวิศักดิ์สินวังเอกนะครับ

รับว่ารู้สึกตกใจกับข่าวนี้เหมือนกัน

แหลมศรีสะเกดก็ยังมาปฏิบัติงาน
ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราช

ในช่วงสงครานน้องเก๋ก็มาด้วย

ตอนนี้ที่เป็นห่วงก็คือความรู้สึกของแหลม

ก็ต้องไปขึ้นชกป้องกันแชมป์ด้วยนะฮะ
ก็เลยอยากเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ต่อไป
ไปยังคุณแม่กับคุณพ่อของแหลมนะ
คุณแม่หนูรัฐวังเอกก็บอกสั้นบอกว่า
พอมีข่าวออกมาลูกชายก็โทรมาหา
โทรมาบอกแม่ว่าเออแม่
แม่งดให้สัมภาษณ์สื่อหน่อยก็แล้วกัน

ไม่อยากให้มีผลกระทบกับเรื่องของ
นักมวยแชมป์โลกหรือว่าหน้าที่การงาน
ก็เลยไม่อยากจะพูดอะไรมากเดี๋ยวจะกระทบกับลูก
ค่ะ ทีนี้เราก็ขอย้อนดูเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่กันหน่อยนะคะ อืม ครับ

น้องเก๋ก็เคยให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐนี่แหละค่ะว่า
ตัวน้องเก๋เป็นคนไปจีบเจ้าแหลมก่อนนะคะ

ใช่ค่ะคือมีแม่สื่อมาแนะนำบอกว่าเนี่ยนิสัยดี
คุณเก๋ก็เออสนใจแต่ไม่เคยเจอกันมาก่อน
คุณเก๋บอกว่าพอเจอหน้าก็ไม่ถูกใจก็ไม่ได้หล่ออะไร

แต่ที่ถูกใจจริงเพราะนิสัยของเจ้าแหลมนิสัยดีมาก
คุณเก๋บอกว่านิสัยดีมากแล้วก็ผ่านความลำบากมาด้วยกันมากมายค่ะ
ตั้งใจจะแต่งงานกันแต่ก็ต้องมีอันยกเลิกไปนะคะเนี่ยค่ะ
ตอนแรกบอกว่าคือนอกจากไม่หล่อแล้วเนี่ยยังเป็นนักมวยด้วยไม่ชอบ
เป็นนักมวยตั้งแต่หนุ่มแหลมศรีสะเกด
ไม่ชอบเลยเกลียดนักมวยแต่พี่แหลมนิสัยดีมาก
เสียสละขยันทำงานหาเงิน
ที่สำคัญเนี่ยถ้าเป็นอะไรที่ทำเพื่อน้องเก๋นะเขาทำให้หมด

ก่อนที่จะมากรุงเทพมาหางานทำเนี่ยเขาซื้อตัวรถไฟมาด้วยกันใช่ไหมคะ
ตัวรถไฟหายของเจ้าแหลมมาหาย

ใช่ก็ต้องหลบเลี่ยงในตรวจหลบไปหลบมาคือลำบาก
กว่าจะมาถึงกรุงเทพก็ลำบากแล้วอะค่ะ

ดูแลร้านจอดรถของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งแถวบางนา
หลังจากนั้นไปเป็นพนักงานเก็บขยะนะคะ
แล้วชีวิตลำบากถึงขั้นที่ต้องคุ้ยอาหารในกองขยะกันเลยทีเดียวเนี่ย
สุดท้ายเขาก็เกื้อหนุนกันนะคะ
เจ้าแหลมศรีสะเกดมุ่งสู่เป้าหมาย
ฝ่าฟันความลำบากกันมา
ศรีสะเกดเคยคุกเข่าขอน้องเก๋แต่งงานที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
หลังจากย้ำแค้นเอาชนะโรมันกอนซาเลส นักชกชาวนิการากัวในไฟต์ล้างตาได้ เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว
แต่ก็ต้องเลื่อนการแต่งงานออกไปในช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยเลื่อนไปก่อน
เพราะว่าศรีสะเกดมีไฟล์บังคับต่อเนื่องต้องเก็บตัวฝึกซ้อมยาวอะค่ะ
พอเจ้าแหลมชนะเอสตราด้าเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เก๋ก็ขอเลื่อนงานแต่งงานจากเดือนมีนาคม
ขอเลื่อนไปก่อนมีนาคมมันเดือนไม่ถูกฉลก

ตอนแรกตั้งใจว่า สิบหก พฤษภาคมจะแต่งงานกัน
ก็ดูชัดเจนนะมีภาพเจ้าแหลมไปลองชุดเจ้าบงเจ้าบ่าวอะไรเนี่ยค่ะ
สุดท้ายก็เลื่อนเลื่อนเป็นครั้งที่สาม
จากสิบหกพฤษภาคมเป็นปลายปีนี้
บอกว่าเนี่ยพอชกเสร็จที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย

แต่สุดท้ายก็มีอันเลิกลากันนะคะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้น้องเก๋ก็มาโพสต์ว่ายุติความสัมพันธ์ที่คบหากันมาถึงสิบสี่ปี
นะคะครับแหลมศรีสะเกดเนี่ยอายุสามสิบสองนะฮะค่ะ
เก๋ก็อายุประมาณสามสิบนะฮะก็ยัง
ยังมีอนาคตที่อยู่ข้างหน้ากันอีกเยอะทั้งสองคนนะ

แม้ว่าที่ผ่านมาจะรู้เรื่องทุกอย่างแต่พร้อมให้อภัยนะ

ก็บอกว่าทุกครั้งก็จะนึกถึงเมื่อครั้งที่ลำบากด้วยกัน
เริ่มต้นการเป็นนักมวยอาชีพน้องเก๋นี่แหละ
เป็นคนหารายได้หลักมาช่วยเหลือดูแลครอบครัว
เพราะว่าตัวเจ้าแหลมก็ต้องไปซ้อมรายได้ก็ไม่แน่นอน

ลำบากมาด้วยกันก็ยังคิดถึงช่วงเวลาที่ลำบากมาด้วยกันนะคะ
มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้หรอกสิบสี่ปี
ก็แหลมก็เคยเล่าเรื่องมาม่า
ใช่ต้องต้มมาม่ากินกันห่อเดียวอะไรพวกนี้นะ

คือเงินทองไม่มีซื้อ บางครั้งต้อง คือแหลมศรีสะเกดเคยบอกว่า
ถึงขั้นต้องไปดูตามกองขยะของร้านอาหารหรือว่าโรงแรมดัง
ไปเจอหัวปลาแซลมอนที่เขากินกันแล้วแล้วเขาก็มาทิ้งเนี่ย
ก็เอาเก็บไปต้มกินเลยตอนที่ลำบากอยู่ด้วยกันช่วงเวลานั้นนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะแต่ก็เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ค่ะ